สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และสัปดาห์นี้จะพาไปทำความรู้จักกับช่างแบงค์ช่างตัดผมเจ้าของดีไซน์ทรงผมสุดเท่ของเหล่าทัพนักเตะช้างศึกในปัจจุบัน
ทำไมนักฟุตบอลทีมชาติไทยถึงมาตัดผมกับพี่แบงค์ มีเจ มีต้น มีอุ้ม

เป็นช่างช่างตัดผมธรรมดาคนหนึ่งได้รับเชิญไปงานแต่งอุ้ม
พร้อมกับวันนี้ช่างแบงค์จะสอนผมไถปัตเตอร์เลียน ให้เลียนแบบทรงผมนักเตะทีมชาติไทย ครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
ก่อนจะไปพบกับเรื่องราวดีในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
ตอนนี้เราขออัปเดตข่าวช้างศึกไทย
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งในและนอกสนามกันก่อนดีกว่าครับ
เริ่มจากการป้องกันแชมป์ของเหล่าขุนพลช้างศึกไทย
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งในวันนั้นครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะคู่ปรับเก่า
อย่างทีมชาติอินโดนีเซียไปได้สองประตูต่อศูนย์
และหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดเป่าหมดเวลา
ก็ทำให้ทีมชาติไทยได้ชูถ้วยใบนี้เป็นสมัยที่ ห้า
เรียกว่าสะใจแฟนบอลชาวไทยกันทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ
ครับก็อยากขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ
ที่คอยให้กำลังใจถึงแพ้หรือว่าจะชนะ
ก็ยังเป็นกำลังใจให้เราเสมอ
ก็ขอให้เชียร์เราต่อไปนะครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจเชียร์พวกเรา
ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือว่าติดขอบสนามเองก็ตาม
แล้วก็อยากจะให้ส่งแรงใจเชียร์พวกเราต่อไปครับ
เพราะพวกเรายังมีภารกิจที่ต้องรับใช้ประเทศชาติอีกเยอะครับผม
อีกหนึ่งข่าวที่เรียกว่าเป็นที่สนใจของแฟนบอลชาวไทยไม่น้อย
คงจะหนีไม่พ้นการย้ายทีมของเจ้าเมสซี่เจ
ชนาทิพย์สงกระสิน สู่แดนประดิบกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร
ด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีครึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสู่ฝันที่สำคัญของเจ้าเจ
ยังไงก็แล้วแต่ครับพวกเราแฟนบอลชาวไทย
ต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้เขาประสบความสำเร็จ
ในการไปเล่นในต่างแดนครั้งนี้กันด้วยนะครับ
ที่เป็นกระแสอยู่เต็มโลกโซเชียล
คงหนีไม่พ้นแฟนบอลกลุ่มหนึ่ง
ที่ก่อเหตุจุดพลุแฟร์ในสนามระหว่างเกมชิงดำ
ซึ่งล่าสุดครับตำรวจได้ดำเนินการขอศาลออกหมายจับแฟนบอล
ที่จุดพลุแฟร์กลุ่มนี้เป็นที่เรียบร้อย

ก็ได้ทำการจัดตั้งโพเชียร์ไทยให้สุดใจ
จำเป็นหรือไม่ต้องมีพลุแฟร์ด้วยเช่นกัน
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้ที่ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนะครับ
ส่วนกระแสข่าวเรื่องการต่อสัญญาคุมทีมชาติไทย
ของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนครับ
ถ้าเราอยากอยู่แค่นี้ก็โอเคแค่นี้ ถ้าอยากจะก้าว ข้ามก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ นี่ก็ เป็นไปได้ใช่ ไหมฮะ เป็นไปได้ใช่ไหมฮะที่อาจจะไม่ต่อสัญญา ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นต่อและไม่ต่อ จะมีการพูดคุยกันเมื่อไหร่ครับพี่ ไม่ได้คุยนะครับยังไม่ได้คุยอยากจะถามไปถึงแฟนบอลชาวไทยว่าอยากจะเห็นสิ่งที่ดีกว่าหรืออยากจะอยู่แค่นี้ เรื่องนี้โค้ชซิโก้เปิดเผยว่า
ข่าวที่ออกมาไม่ได้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์
ที่มีต่อนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และยังบอกอีกว่าเรื่องนี้ยิ่งทำให้เขากับพลตำรวจเอกสมยศ
สนิทกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นอีกด้วย
ส่วนการคุยเรื่องการต่อสัญญาขอให้ว่ากันอีกทีหลังปีใหม่
สุดท้ายแล้วสัญญาของโค้ชซิโก้จะเป็นอย่างไร
คงต้องติดตามกันต่อไปครับแฟนบอลชาวไทย

ตอนนี้เราไปพบกับพิธีกรศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อดีกว่าครับ

นี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลเท่านั้นนะฮะ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ทำงานหนักเหลือเกินภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ
วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะฮะมาพบกับเรื่องราวที่เป็นไลฟ์สไตล์ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างหนึ่งเลยนะครับ
และคนที่เราจะพาไปเจอนะฮะวันนี้นะฮะ
มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์นะฮะ
กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างมากเลยครับ

โอ้

ที่เหล่าทัพนักเตะช้างศึกเรียกใช้บริการกันเกือบทั้งทีม
ถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนหนึ่งเลยล่ะครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับช่างตัดผมคนดังที่สุดนะฮะของทีมชาติไทย
นั่นก็คือช่างแบงค์สวัสดีคร บสวัสดีคัรับ
โอ้โหยินดีมากประวัติความเป็นมาของช่างแบงค์ก่อนจะมาเป็นช่างตัดผม
สมัยก่อนก็อยู่โรงงานครับทำงานโรงงานมาแปด ปี ผมว่ามองว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ฮะ
มันเหมือน เงินไม่พอไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อยากจะออกแล้วแต่เราก็ยังหาแบบว่าอาชีพที่ที่ที่จะออกไม่ได้ อ่าฮะ
ผมก็เลยว่ามองว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ดูให้ให้เราได้ใกล้ชิดพี่เวมากที่สุดมีทางเดียวก็คือเป็นช่างตัดผม
พอดีพี่เวย์เปิดกิจการ นะครับ barber ร้านตัดผมขึ้นมา ใช่ครับ

ช่าง เฮ้ยนี่แหละเป็นช่องทางเดียวคือไม่ได้คิดเป็นเรื่องอาชีพ

ว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดพี่เวย์เพราะว่าเป็นแฟนคลับแบบพันธุ์แท้

ก็คือเอาล่ะตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องงานหรอก

ตอนนั้นนะครับสองสามร้านที่เปิดนะครับงานมักจะเป็นแบบช่างผู้ใหญ่
พอเจอแบงก์ก็แบบว่ารุ่นเด็กหน่อยอะครับก็ขยัน
ก็ขยันเรียนรู้ วิชาในการตัดสไตล์ของร้าน
ตัดกันอยู่เยอะๆนะครับก็ ขยันต่อไปนะครับ
ก็ ภูมิใจด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มาจาก ต่างจังหวัด
แล้วก็ได้สร้างสร้างเนื้อสร้างตัวได้ซื้อรถซื้อกระยกระลำก็ซื้อบ้านนะครับ
ก็ขอให้ถึงถึง goal นะครับ ก็ขยันต่อไปนะครับ
เสน่ห์ของช่างตัดผมผมบอกเลยว่าเสน่ห์ของช่างตัดผม
คือการที่เราต้องเจอลูกค้าทุกวัน เราเจอปุ๊บเราก็จะคุยกัน อ่า อ่า
เรายิ่งเป็นลูกค้าประจำเราจะต้องเจอกันทุกเดือน
เราก็จะวันนี้เป็นยังไง มีสารทุกข์สุขดิบ อืม
กลายเป็นว่ามันผูกพันมันเหมือนเป็นญาติกันแล้วจะต้องมาเจอกันทุกเดือน
เหมือนนักจิตแพทย์นะ ใช่ไหมเราต้องต้องมาเจอกันอะ
ต้องมาคุยกันมาปรับทุกข์กันแล้วมาสร้างความรู้สึกดีๆ
สี่สิบห้านาทีเนี่ย กลับไปต้องยิ้มไป กลับไปต้องมีกำลังใจออกไป เออ
นั่น คือสิ่ง ที่ วันไหนบางที เศร้ามาบางทีเราก็ต้องตลก
แย่นู่นแย่นี่เฮ้ยกลับไปเออเฮ้ยมัน เออ
มันเป็นนักบำบัดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะก็เลยหลงรักอาชีพนี้เอาละครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันเริ่มยังไง
ทำไมนักฟุตบอลทีมชาติไทยถึงมาตัดผมกับพี่แบงค์
ก็สี่ปีที่ แล้วครับ สี่ปีย้อน กลับไปคือสี่ปีที่แล้ว
ที่นี่ป่ะ รามคำแหงนี่แหละNever Say Cutz นะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ที่นี่เลยครับ รามคำแห ง ก็เปิ
เปิดร้านที่นี่ วันแรกๆ
เลยก็น้องชนะทิพย์ยังพักอยู่แถว

ทุกคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักอะครับ ทุกคนก็ไม่รู้จักก็เดินมาอ้าวเราเป็นคนดูบอลอยู่ เราจำได้ว่าน้องคน
แล้วเก่งมากเลยตัวนิดเดียวเองหลอกฝรั่งอ่า
หมูที่หมูตำ เราเอ้ยน้องคนนี้เรารู้จักเรา แล้วเป็นเป็นรอบเราพอดีเราก็เรียกมาตัดเออ เออ
คือเราเองก็ตอนนั้นสี่ปีที่แล้วก็ยัง ใหม่อยู่ นะฮะ เพราะว่า เป็นช่างตัดผมมากี่ปีแล้วเนี่ย เรายังใหม่มากใหม่มากนะครับ ใหม่มากๆก็สี่ปีตามอายุเลยครับตามอายุร้านเลย เจรู้เรื่องนี้ เรื่องนี้เรา เจรู้เรื่องนี้ไหม รู้เรื่องนี้ ไหมว่า เฮ้ยเจพี่ก็เพิ่งพี่ก็เพิ่งหัดตัดผม ว่ะ เองก็เรา เราก็บอกแล้วว่าเฮ้ย

คนที่สองก็น่าจะเป็นนฤบดินทร์เพราะว่าอยู่ห้องเดียวกันอยู่
น่าจะเป็นเจพาอุ้มมา

เกือบหมดนะฮะ ใครตัดผมมากที่สุด
ผมต้นมันเป็นทรงผมที่มันเป็นบังคับ
ถ้าไม่ตัดมันฟูมาก

ผมว่าต้นคงมองว่ามันมันดูไม่มั่นใจ

เพราะฉะนั้นต้นเนี่ยจะตัดมากที่สุดในในนักฟุตบอลทีม ชาติไทย ใช่
ใช่ครับอาทิตย์เดือนละน่าจะเดือนละสี่

อย่างน้อยถ้าแบบมีน้อยสุดเลยก็มีเดือนละสาม

ร้านด้วยแคมป์ด้วยร้านด้วยแคมป์ด้วย

เวลาต้นเข้ากรุงเทพหรือแบบเก็บตัวทีมชาติอะไรเงี้ย

ก็คนดีพี่คุยสนุกอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบมี ฝีไม้ลายมือในการตัดผม

แต่ว่าติดอยู่นิดเดียวแก้

เวลาตัดตัดไปอะชอบขี้โม้นิดนึง

แล้วก็ดีวี่เป็นพี่ชายที่น่ารัก
มาพูดถึงนักเตะแต่ละคนบ้างดีกว่า

ก็ชนะทิพย์นะครับผมว่าจะสนิทที่สุด
เหรอ คุยกับเขารู้เรื่องเหรอ คุยเขารู้เรื่องเหรอ มันเป็นพี่น้องเลย ผมว่ามันเป็นน้องเป็นเด็กที่ ขี้เล่นนะขี้เล่น มาก เออ
ขี้เล่นเกินไป ใช้คำว่าขี้เล่นเกินไปแต่ถามว่าบทเวลาเขาตัดบทเป็นเอาจริงเนี่ยเขาเอา จริงจังมากนะเออ
เวลาเข้าสู่อาชีพ เวลาเข้าสู่หน้าที่การงาน
เขาจะเต็มแบบสุดที่เขาจะวิ่งได้เลย เวลามันตัดภาพปุ๊บเนี่ยเป็นใส่เสื้อทีมชาติไทยอะ กลายเป็นอีกคน
ซึ่งผมเองผมก็ใช้หลักของน้องอยู่ ในการตัดผม ปีนี้ผมเก่ง มากแค่ไหน อืมครับ

แต่ผมจะแข่งกับตัวเองทุกๆปี ครับ
แล้วก็คนอื่นนะฮะมีไหม ก็อุ้มมีอุ้ม
อุ้ม อุ้มก็สนิทไปงานแต่ง มีอุ้ม
เป็นช่างช่างตัดผมธรรมดาคนหนึ่ง
ได้รับเชิญไปงานแต่งอุ้ม ครับ

มีผมคนเดียวที่เป็นช่างตัดผมที่ผมได้เชิญ ได้เชิญไป

อยู่ในงานผมแบบรู้สึกเฮ้ยน้องให้ความสำคัญกับเรามากเลย
ครับเคยอุ้มเป็นคนเป็นคนแบบไหนจริงๆนอกสนามเขา
เพราะในในสนามโหเต็มที่มาก
ผมว่า เต็มที่นะ เขาดูจะเป็นคนแบบ
ซีเรียสมากเลยนะ ซีเรียสนอกข้างนอกก็ซีเรียส

ทรงผมนี่ก็ตามที่ต้องการอย่างเดียว
ขอแบบนี้ ชอบอย่างนี้แหละ ขอแบบนี้ อย่างนี้ก็สวยนะไม่พี่ขอแบบนี้
แสดงว่าเอ๊ะเป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนรัก

ลัวเมียไหม น่าจะกลัวนะน่าจะกลัวนะ
นักกีฬาเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงนะฮะแฟนคลับเพียบ

แล้วที่เหลือเนี่ยคือเรื่องความสามารถของเขานั่นแหละ
คือคือเป็นสิ่งที่ทำให้คนสนใจเขา แล้ว ใช่ใช่ครับ

เวลาเข้าแคมป์เนี่ยตัดผมทีมงานอื่นๆบ้างไหมนอกจากนักบอล

แกจะ เรียบมาข้างบนแล้วก็ยกข้างหน้านิดๆ

ว่า ทรงพี่เขาละ

แทบจะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในทีมช้างศึกไทยไปแล้วก็ว่าได้นะครับ
นอกจากจะตัดผมให้นักเตะทีมชาติไทยแล้ว
เหล่าสตาฟรวมถึงโค้ชซิโก้ของเราก็เรียกใช้บริการเขาด้วยเหมือนกัน
พูดถึงโค้ชซิโก้แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าโค้ชซิโก้ของเรา
ในการลงไปแข่งขันจะต้องไม่แผ่วนะฮะ
หมายความว่าไม่ใช่โชว์ทรงผมอย่างเดียวเลย
ศเพื่อคนไทย